ว่าก็อีกฝั่งหนึ่งทำหน้ากวนประสาทใส่เขาก่อน
ก็เลยรุมทำร้ายครับ แต่ทีนี้ต้องฟังความสองด้านนะครับ
คืออย่างนี้มิ้นคุณผู้ชมมีญาติของวัยรุ่นอายุสิบห้า
เขาไปร้องผ่านเพจดังบอกว่า น้องผู้ชายคนนี้ถูกคนงานโรงปูนแห่งหนึ่งเนี่ย
รุมทำร้าย แต่ฝั่งคนงานโรงปูนบอกว่าเดี๋ยวคุณน่ะมาพร้อมกับมีดนะ ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันตัวและนี่คือคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอนครับ
เค้าเริ่มก่อนนะคะเขาทำร้ายอ่านอ๋อถ่ายแล้วกะหน่อย

พวกมึงเอามีด
แบ่งเป็นสองฝั่งเลยครับคุณผู้ชมมิ้นครับ

ตอนท้ายคลิปเมื่อกี้นี้ที่เขาเดินถือมีดมาบอกว่าเนี่ย
พวกมึงเอามีดมาเนี่ยเอาถ่ายเนี่ยถ่ายเลยพวกมึงเอามีดมา
คือต้องการจะบอกว่าฝั่งคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยพวกคุณเอามีดมาด้วยนะ

เป็นมีดพระมีดอิโต้เลยครับ ยาวเท่าศอกได้โดยประมาณ แล้วก็มีนาทีชุลมุนกันเนี่ยฮะ ทั้งกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน เบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ โอ้โห
อีกฝั่งที่ถ่ายคลิปก็บอกว่าพวกเขาทำร้ายทำร้ายอาหนูเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือความวุ่นวายหน้าโรงปูนในคลอง สิบเอ็ด พื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
แล้วก็มีคำถามว่าใช่ครอบครัวหัวร้อนที่เคยเป็นข่าวโด่งดังหรือไม่
พูดถึงครอบครัวหัวร้อนนี่จำได้เลยนะ
เขาเลยตั้งคำถามเอาไว้ว่าใช่หรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเก้ามิถุนายนครับ
ทางฝั่งผู้เสียหายร้องเรียนมาอ้างว่าน้องชายขับรถผ่าน
แล้วคนงานโรงปูนแห่งหนึ่งจู่ก็เหมือนมาดักหน้าแล้วก็ดับเครื่องรถ
แล้วก็ถามเลยว่ามึงเจ๋งเหรอ
ทำให้น้าสาวของคนที่มาร้องเรียนเนี่ยเขาไม่พอใจ
ตามเข้าไปคุยในโรงปูนแล้วก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวาย
ประมาณสี่โมงเย็นครับ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ภาพวงจรปิดด้านซ้ายและด้านขวาคือภาพที่ถ่ายจากมือถือครับ
คุณเลิฟระวีการนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปหาคนที่เขาร้องเรียน ทราบชื่อว่าชื่อคุณอ้อมนภา
คุณอ้อมนภาเล่าให้ฟังว่าตั้งใจจะไปถามอีกฝ่ายหนึ่งว่า
หยุดรถลูกฉันเพราะอะไร ลูกฉันไปทำอะไรให้หรือเปล่าหรือยังไงอืม
ตั้งใจจะไปคุยดีๆไม่ได้จะไปหาเรื่องเลยเธอบอกแบบนี้
แล้วเธอก็บอกว่าลูกชายกับเพื่อนของลูกชื่อโอม
โอมคือคนที่เห็นในคลิปจำได้ใช่ไหมครับ
คลิปที่ถ่ายด้วยมือถือจะมีลูกศรสีเขียวชี้
แล้วมีชื่อขึ้นว่าโอม ที่โดนรุมอะ
ลองดูคลิปด้านซ้ายมือครับตอนนี้เราเปลี่ยนภาพเป็นภาพจากมือถือแล้ว
ลูกชายกับโอมเนี่ยมาบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
แล้วไปเจอคู่กรณีถูกดักไว้
ส่วนเรื่องมีดที่ตกอยู่ลูกชายกับเพื่อนของลูกคือโอม
เขาตั้งใจจะไปตัดกล้วย จะเอามีดไอ้เล่มที่ยาวเท่าศอก
ที่มีผู้หญิงถือมาแล้วบอกว่าเนี่ยมีดเนี่ยถ่ายไว้เลยมีดเนี่ย
มีดนั้นจะเอาไปตัดกล้วย ลูกบอกแบบ นั้น อ๋อถึงว่า
นี่ครับ ก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดเพราะถูกอีกฝ่ายข่มขู่ด้วย
ส่วนเรื่องที่ว่าโอมจะไปมีปัญหากับฝั่งคู่กรณีก่อนหรือเปล่านั้น

คุณอ้อมนภาบอกแบบนี้ลองฟังครับ
เวลานั้นหนูอยู่กับพี่ชายแล้วก็ตัวเราแล้วก็หลานสาวอีกหนึ่งคน อืม เออเขาก็ยกกรณีหนูก็เลยบอกว่ากรณีที่หนูจะมาพูดวันนี้คือหนูมาคุยเรื่องของลูกหนู อืม เรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องของพี่
ที่พี่จะต้องไปคุยกันเอาถูกไหม อืมอืม
เขาก็โวยวายโวยวายโวยวาย
หนูก็บอกเดี๋ยวหนูจะไปตามลูกมาเพื่อจะมาคุย
เราก็บอกหลานเราว่าไปตามน้องมาซิ
พอเด็กมาปุ๊บยังไม่ทันได้อะไร

เกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลแล้วอย่างที่บอกครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
หนึ่งในคนที่ ถูกทำร้ายร่างกายเป็น อายุสิบห้าเอง
ผู้ชายอายุสิบห้าค่ะอายุยังน้อยอยู่เลยครับ ยังเป็นอ่าเพิ่งเป็นนายเอง

แล้วก็มีข่าวมาตอนแรกบอกว่า
อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่พอใจ
ว่าฝั่งของน้องผู้ชายอายุสิบห้าเนี่ยทำหน้ากวนประสาททำหน้าหาเรื่อง

ลูกชายของคุณอ้อมนภาซึ่งก็เป็นเยาวชนอยู่ก็เลยบอกว่า
โอมเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมมีปัญหากับคนชื่อตาย
จะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวละครแล้วนะครับ
โอมเนี่ยมีปัญหากับตาย
โอมเคยทำงานโรงงานปูนมาก่อนครับโรงงานปูนนั่นแหละ
พฤษภาคมที่ผ่านมาโอมจะไปเบิกเงินค่าแรง
แล้วถูกตายซึ่งเป็นหัวหน้างานชกต่อย
จากนั้นโอมก็เลยลาออกแล้วก็ทะเลาะกัน
มีเรื่องบาดหมางกันระหว่างโอมและหัวหน้าคือตาย
ข่มขู่กันด้วยครับเห็นมีเรื่องข่มขู่กันด้วย
โอมบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปเจอพี่เขยของในตาย
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าโรงปูน
แล้วก็ถูกฝั่งนู้นให้หยุดรถเพื่อจะคุยปัญหากัน
เขาก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งคุณอ้อมนภาทันที

ถือมีดไปผมไว้ตรงนี้เพราะว่าผมรู้ว่า
ไปยังไงเขาต้องนี่อยู่แล้ว อืม
ไปตัดกล้วยแล้วก็เออเอาไปก็ดีไปป้องกันไว้ก็ดี

ใช่พอพอขับรถไปปุ๊บเขาออกมาเต็มเลยเขาออกมาเขาออกมาก่อนที่ผมยังไม่ไปด้วย

แล้วก็คือติดไว้ก็อุ่นใจกว่าเผื่อว่าต้องเจอกันอะไรแบบนี้
ไม่ได้มีเจตนาจะเอาไปทำร้ายแต่อย่างไร

ทีนี้คลิปวีดีโอฝั่งคู่กรณี

คุณผู้ชมนี่เป็นหลักฐานเด็ดอีกมุมหนึ่งนะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาก็ขอชี้แจงบ้าง

อันนี้เป็นหลักฐานเด็ดเลยนะครับ
เขาบอกว่าต้องการจะยืนยันและชี้แจงว่า
ฝั่งของเขาถูกคู่กรณีมาพูดจาไม่ดีก่อน
ก็เลยเป็นที่มาของเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วโอมก็พกมีดมาด้วย

หลังเกิดเหตุก็คิดว่าเคลียร์กันลงตัวแล้วจบแล้ว

นี่จะมาตัดสินว่าใครเปิดก่อนดูคลิปให้ครบก่อน

แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวฝั่งนู้นเอาคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้
ไปร้องเรียนผ่านเพจชื่อดังทางเฟซบุ๊กเหรอ
เขาก็เลยขอปกป้องในฝั่งเขาและครอบครัวบ้าง

ไปแจ้งตำรวจสนคลองสิบสองแล้วครับ
ล่าสุดฝั่งคู่กรณีพอรู้เรื่อง

เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวนะไม่ใช่

แล้วก็ขอให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาด้วยครับ
คืนนี้เจอกันเฮียตาย

พี่ต่ายแล้วก็โพสต์รูปปืน แล้วก็ผม
ก็ปล่อยเรื่องเงียบว่าผมไม่ได้ใส่ใจผมมาทำงาน
จนมาพี่ชายผมไปเจอปากซอย
ด้วยความที่พี่ชายน้องโดนโพสต์ขู่
เจอก็จอดถามแต่พี่ผมก็ถามดี

ยืนยันกับทีมข่าวเราว่าโอมเคยก้าวร้าวใส่เขาก่อน
และเคยโพสต์รูปปืนข่มขู่ด้วย
ที่เคยมีปัญหากันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
และนี่ครับ คุณผู้ชมรูปปืนที่เคยโพสต์เอาไว้

คืนนี้เจอกันครับ นี่ฮะ
นายต่ายเขาบอกโอมก้าวร้าวใส่เขาก่อนนะ

วงจรปิดนี้กำลังจะบอกอะไร
ลองดูฮะบ่ายสามโมงห้าสิบเอ็ดนาทีในวันที่เกิดเรื่อง

อีกฝ่ายขี่รถเข้าไปที่โรงปูน
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้น
ใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง

เพราะตอนนี้คนที่ต้องทำหน้าที่ตามหาความจริงคือตำรวจ
เราแค่เอาใจช่วยให้ตำรวจนั้นให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตำรวจสภคลองสิบสองรับแจ้งความแล้วนะครับจากทั้งสองฝั่งเลย
ฝั่งของเยาวชนอายุสิบห้าก็แจ้ง
ฝั่งของคนงานโรงปูนก็แจ้งเหมือนกัน

และจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องสอบปากคำอีกครั้งวันพรุ่งนี้
รอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงรวมถึงบทสรุปของเรื่องนี้กันต่อครับ